มังคุดมีผลไม้มีขนมเอามาเติมตู้ซะหน่อยดีกว่า
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วนะคะ
เตรียมของกินค่ะเอามาเติมตู้ปันสุกเล็กน้อยแบ่งปันกันไปค่ะ
ส่วนพื้นที่หลายพื้นที่วันนี้เนี่ยจะได้รับการแบ่งปันฝนอย่างทั่วถึงอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่าพายุไซโครนอำพันธ์ตอนนี้นะคะทวีกำลังความรุนแรงมากขึ้น
ส่งผลกระทบทำให้ประเทศไทยหลายพื้นที่มีฝนตกมากขึ้นเช่นกัน
ตรวจสอบจากแผนที่อากาศกันเลยนะคะดูพายุอำพันธ์ลูกนี้โอ้โห
ก่อตัวเข้มเลยนะเป็นสีแดงลูกใหญ่ใหญ่เลยนะคะมันก็จะส่งผลทำให้มีลมแล้วก็เกิดฝนนะคะ
ตกลงมาที่ประเทศไทยนับตั้งแต่ภาคตะวันตกภาคใต้ภาคตะวันออกรวมไปถึงภาคอีสานด้วยนะคะ
ดูจากแผนที่อากาศแล้วนะคะเนี่ยกลุ่มพายุอยู่ตรงนี้นะคะ
ส่วนคลื่นลมฝนต่างมันก็พัดแผ่อิทธิพลไปที่ประเทศไทยกันด้วย
เพื่อเห็นภาพชัดเจนเราดูจากโมเดลจำลองอากาศกันนะคะนี่คือโมเดลจำลองลักษณะทิศทางลม
โอ้โหลมลูกใหญ่ขนาดนี้เราไม่ได้เห็นมานานแล้วนะคะคุณผู้ชม
แต่ขณะเดียวกันมันจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามานะคะที่ประเทศไทย
จะสังเกตว่าบริเวณภาคใต้นะคะฝั่งตะวันตกเนี่ยนะคะคือฝั่งอันดามันรวมไปถึงทิศแถบตะวันตกเนี่ย
โอ้โหเกิดลมและฝนอย่างมากส่วนโมเดลนี้คือบอกลักษณะของคลื่นและความสูง
สีม่วงม่วงนี่คือคือเข้มเลยนะคะสองถึงสามเมตรเพราะฉะนั้นต้องเตือนชาวใต้ฝั่งอันดามันนะคะ
ต้องระมัดระวังแล้วก็งดเดินเรือกันด้วยนะคะแต่ขณะที่พื้นที่อื่นอื่นนะคะ
อากาศร้อนยังคงมีแต่ไม่ได้มากนักสังเกตว่าจะเป็นแค่สีส้มอ่อน
ก่อนหน้านี้จะเป็นสีแดงเข้มเลยนะคะแต่ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าวันนี้ฝนจะตกกันตลอดทั้งวันหลายหลายพื้นที่
คาดการณ์กันหน่อยจะได้เตรียมรับมือกันนะคะภาคเหนือเนี่ยนะคะจะมีฝนตกนะคะร้อยละสี่สิบของพื้นที่รวมถึงภาคอีสานด้วยค่ะ
ช่วงสายเนี่ยฝนจะเสาะลงแต่ว่าจะฝ่อลงแต่ว่าช่วงบ่ายนะคะเริ่มตกหนักๆหน่อยจะตกตอนประมาณ สิบหกนาฬิกาตกกระจายทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
ส่วนช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะภาคใต้เนี่ยตกเต็มพื้นที่โดยเฉพาะแถบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงกรุงเทพมหานครสุพรรณบุรีอุทัยธานีด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีฝนตั้งแต่หนึ่งทุ่มยาวไปจนถึงสี่ทุ่มภาคเหนือก็จะมีฝนกระจายตรงนั้นด้วยนะคะ
แล้วก็มีโอกาสกดตกตลอดทั้งคืนสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้โอกาสตกมากขึ้นนะคะช่วงประมาณเย็นๆวางแผนการเดินทางของท่านเอาไว้ด้วย
เผื่อว่าใครจะเดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าลืมนะคะดูแลสุขอนามัยของตัวเองรวมไปถึงป้องกันใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ
ส่วนใครอยากจะไปแบ่งปันน้ำใจให้ชุ่มฉ่ำไปทั่วพื้นที่ก็สามารถแบ่งปันกันได้จะไปหยิบก็หยิบจับพอดีนะคะแล้วก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัย
เดี๋ยวดิฉันขอไปเติมตู้ปันสุกก่อนก็ให้มีความสุขในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ของมาแล้วอุ้ย คนมาชื่นใจ